เรื่องต่อไปนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลยนะ
คือมีครอบครัวไปซื้อชาเขียวให้เด็กกิน
ก็ไปเปิดตู้จากร้านชำจากตู้เย็น
ปรากฏว่าเปิดออกมาฝามันเหมือนจะเปิดอยู่แล้ว

มันเป็นเหมือนน้ำยาฆ่าเชื้อ

อึ๊กมันก็ระคายเคืองตั้งแต่คอลงไปเลยสิ
มันอยู่ในขวดชาเขียวได้ยังไง
นั่นน่ะสินี่ครับคุณผู้ชมครับคุณแม่คนนี้โพสต์เอาไว้

ยังไงก็ดูกันก่อน
ตรวจสอบก่อนว่าในขวดมันเป็นอะไรกันแน่
ลูกดื่มชาเขียวเข้าไปอึกอึกอึก
ปรากฏว่าคอปากแสบร้อนไปหมดส่งโรงพยาบาลครับ
แล้วก็เอาไอ้ขวดชาเขียวนี้ไปด้วย
กรณีนี้เด็กซื้อน้ำชานะครับมาจากร้านค้าเครื่องดื่ม
แสบปากปวดแต่แสบร้อนไปหมดอะ
เด็กก็คิดว่าแม่เปิดก็เลยกินเข้าไป

คุณแม่ตัดสินใจนะครับก็นะฮะดมดูพิสูจน์กลิ่น
กลิ่นมันฉุนกึ๊กเลยเหมือนน้ำยาฆ่าเชื้อ
เอานิ้วแตะดูมันข้นเหนียวนะฮะ
ยังหาสาเหตุไม่ได้ด้วยว่าทำไมไปอยู่ในตู้เย็นร้านค้าได้

ขณะที่ร้านค้าออกมาชี้แจงว่าขวดที่พบเนี่ย
ทางร้านไม่ได้กรอกน้ำยาฆ่าเชื้ออะไรไว้
เพราะที่ร้านไม่ได้ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อตัวนี้นะฮะ
แล้วก็สืบเดี๋ยวจะสืบหาต้นต่อ
ว่าไอ้ขวดปัญหานี้เจ้าปัญหานี้มันมาอยู่ในร้านได้ยังไงนะครับ

คือซื้อมามันซื้อแบบคละรสคละรสชาติมานะครับ
ไม่ได้มีการซีลพลาสติกนะครับ

ก็รับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลไปแล้วก็ค่าทำขวัญไป
แม่ของเด็กก็คือก็ไม่ได้เอาเรื่องนะคือแม่ก็ใจดี
บอกไม่มีใครก็อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้
แล้วแม่แล้วเด็กเป็นยังไงแล้วเหตุการณ์เป็นยังไงครับแม่ครับ
ทุกคนในร้านที่มีในร้านมามาคุยกันว่าใครเป็นคนเกาะไก่ไปในขวด
จากที่พูดคุยเนี่ยในร้านเนี่ยไม่มีไม่มีใครกรอก
แล้วทีนี้ก็เลยถามว่าแล้วตอนซื้อมาเนี่ยไปซื้อจากร้านไหนมา
แล้วตอนซื้อเนี่ยคือเขาแพ็คเป็นแพ็คแบบนั้นมาเลยหรือเปล่า
สอบถามป้ามาก็คือเวลาที่เขาไปซื้อ
เขาซื้อแบบว่าคละคละแบบว่าคละรสชาติอะ

เขาก็ให้ความช่วยเหลือก็คือเงินส่วนต่างที่ทางโรงพยาบาลแบบไม่รับประกันทางร้านเขาช่วยออกเงินส่วนต่างตรงนั้นมาแล้วค่ะ
คุณผู้ชมคุณพระราพรอยากให้ฟังตรงนี้นะ
อยากให้ตั้งใจฟังด้วยวิธีการแก้ปัญหานี้
เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่วิธีที่เราเคยได้ยิน
อาจารย์ออสฮะอาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์ท่านบอกว่า
นะครับคือน้ำยาฆ่าเชื้อแบบนี้อันตรายมากต่อระบบทางเดินอาหารนะ

เมื่อดื่มน้ำยาไอ้นี้แบบนี้เข้าไปไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
นะครับอย่ากระตุ้นให้อาเจียนนะ
บางคนเข้าใจผิดเข้าใจผิดบอกว่าให้อาเจียนออกมา
ให้เอาออกเออมันสวนความรู้สึกเหมือนกันนะใช่ไหม
ไอ้สารเคมีเหล่านั้นถ้าคุณไปกระตุ้นมามันจะผ่านขึ้นมาอีกไง
มันก็ทำลาย ระบบย่อย อีกรอบหนึ่ง
ถูกต้องฮะแล้วอย่าทำให้อาเจียนด้วย
กินไข่ขาวน้ำส้ม ดื่มน้ำอะไรพวกนี้อย่าทำ
เพราะว่ามันก็จะเอ่อขึ้นมาทำปฏิกิยากับไอ้ส่วนที่มันผ่านลงไปแล้วอีกไง
เห็นไหมคือมันตอกย้ำตอกย้ำไอ้ว่าไอ้สิ่งที่เรารู้เดิมเนี่ยมันอาจจะไม่จริงนะฮะ
อ่านี่ทางที่ดีไปหาหมอให้เร็วที่สุดถ้าเกิดเหตุการณ์ แบบนี้ ถ้าเจอแบบนี้
ต้องไปหาหมอให้เร็วที่สุดเลย โอ้นี่ข้อมูลนี้ดีมากเลย
ใช่มันอาจจะสวนกับความรู้สึกเพราะกินแบบนี้เข้าไปต้องรีบเอาออก
ไม่ใช่นะคะกลับเป็นว่าเราต้องรีบไปหาหมอให้ถึงมือหมอให้เร็วที่สุดนะคะ